ณตอนนี้ถ้าอ้างอิงจำนวนจากกระทรวงการต่างประเทศนะคะ
มีรายงานคนไทยเสียชีวิตถึงสิบสองศพแล้วนะคะ
และถูกจับไปเป็นตัวประกันอีกได้รับบาดเจ็บอีก
อย่างที่ได้รับการยืนยันมาเนี่ยมีหนึ่งคน
ที่ได้รับการยืนยันชื่อเรียบร้อยแล้วก็คือท่านนี้นะคะ
คุณเคนนะคะคุณสมควรพันธ์สะอาด
ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ
เช้าวันนี้นะคะห้าหน่วยงานของกระทรวงแรงงาน
ขออภัยของกระทรวงแรงงานนะคะที่จังหวัดกาลสิน
มีกรมแรงงานจัดหางานจังหวัดสวัสดิการ

มีสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน
ประกันสังคมแล้วก็พมจังหวัดรวมถึงฝ่ายปกครองด้วยเนี่ยนะคะ
ไปที่บ้านของคุณสมควรค่ะ
อยู่ที่ตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินนะคะ
ก็ไปเยี่ยมเพื่อให้กำลังใจพ่อและแม่ของนายสมควรนะคะ
พ่อกระบวนกับแม่หนูพาค่ะ
คุณสมควรเนี่ยอายุเพิ่งจะสามสิบเก้าปีเองนะคะ
ไปทำงานที่สวนกล้วยที่อิสราเอลค่ะ
เพิ่งจะไปเมื่อปลายปีหกห้าเองนะคะ
คุยกับภรรยาคือเขาไปเป็นเขยที่นครพนม
บอกเมียบอกว่าเออเดี๋ยวไปทำงานห้าปีเก็บเงินแล้วจะกลับมาอยู่กับครอบครัว

คุณแม่เสื้อสีเขียวคุณพ่อเสื้อสีส้มนะคะ
คือพ่อกับแม่เนี่ยดูภาพถ่ายของพี่สาวเพื่อนคนงานของลูกที่รอดชีวิตส่งมา
คือเป็นภาพที่ยืนยันว่าลูกของพ่อกับแม่เสียชีวิตแล้วจริงค่ะ
บอกจำกางเกงขาสั้นลายที่ลูกชายใส่ได้เลย
พ่อแม่บอกว่าขอร้องล่ะ

ข่าวเรายังได้คุยกับพ่อกับแม่นะคะซึ่งพ่อกับแม่ก็ถือรูปแนบอกไว้ตลอดเลยบอกว่าลูกเนี่ยเคยเป็นทหาร
คือกู้เงินค่าเดินทางไป๑๒๐๐๐๐บาทสัญญา๕ปี

ก็ส่งมาให้ครอบครัวทุกเดือนเลยนะคะเดือนละห้าหมื่นแปดพันบาท
แล้วก็จะพูดคุยกันผ่านทางวีดีโอคอลของน้าสาวอะค่ะ

จนบางครั้งลูกถึงกระบ่นเลยบอกโอ้ถ้ามีลูกมีหลานเนี่ย

ก็เล่าบอกว่าตอนทำงานชอบมีคนมายิงกัน
วันดีคืนดีก็มีระเบิดตุ้มต้ามโยนเข้ามาในสวนกล้วยก็มีเหมือนกัน
พ่อกับแม่ก็ใจหายนะได้ยินแบบนี้
คือพื้นที่ที่เขาไปทำงานอยู่ทางตอนใต้ของอิสราเอล

อย่างที่บอกว่าฮามาสกับอิสราเอลเนี่ย

เดี๋ยวแป๊บยิงกันบ้างเดี๋ยวแป๊บก็ยิงขีปนุส

พ่อแม่ก็บอกว่าห้อยพระไว้นะลูก

เห็นบอกว่าเป็นเช้าวันเสาร์ที่เจ็ดตุลาคมพี่อุ๋ย

เช้าวันเสาร์ที่เจ็ดตุลาคมลูกโทรมาบอกว่า
เกิดสงครามมีทหารเข้ามายิงในแคมป์คนงาน
ตอนคุยยังได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดตลอดเลยด้วย
ลูกชายพูดกับแม่ว่าไงรู้ไหมคะ
ทำใจนะแม่ลูกพูดแบบนี้กับแม่ค่ะ
ทำใจนะแม่คิดถึงแม่คิดถึงครอบครัว
คิดถึงบ้านผมอยากกลับบ้านมาก
บอกลูกชายไม่เคยพูดคำนี้มาก่อนเลย
แม่ก็รีบบอกสถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่กลับมาบ้านเลยนะลูก
ไม่ต้องอยู่แล้วถ้าเงินไม่พอเดี๋ยวก็ช่วยกันหานะแล้ว
ลูกก็วางสายบอกผมขอไปหาที่หลบก่อน
คำสุดท้ายที่แม่บอกกับลูกชายก็คือ
ขอให้ปลอดภัยนะลูก
เช้าเมื่อวานนี้ค่ะเพื่อนลูกชายที่ทำงานด้วยกันก็โทรมาบอกกับลูกสาวว่า
ลูกชายถูกลากออกไปยิงเสียชีวิตอยู่หน้าแคมป์

ไห้เลยนะคะ แม่ได้ยินเสียงปืนบ่ได้ยิน อันที่ระเบิดแตกซ้ำเนาะแม่ ทำใจในเด้อเว้านำแม่จังสิล่ะ
ทำใจอีหยังแต่หารบ่มีบ่มีอยู่แม่แต่หารกับปิวขึ้นฟ้าเบิดเหล่าว่าซั่นเขาฆ่าตายเบิดเหล่าคนน่ะ
บึ้มบึ้มอยู่แม่ก็ได้ยิน
ผมคิดถึงแม่แห้งแห้งหมื่นไม่ค่อยบอก
แม่จับเจียแม่รักแม่รักแม่คิดถึงมากมากคนก็บอกว่าซอเนาะ อันมาเจียนี่จุ๊บจุ๊บ
เรากระโดดออกจากทางหน้าต่าง กระโดดออกแล้ว เขาก็เขาการยิงเราเราตายอยู่หน้าประตูว่าซั่น
เราได้คุยกับภรรยาของคุณสมควรด้วยนะคะคุณรุ่งทิวาค่ะ
อย่างที่บอกคุณสมควรเนี่ยเขาแต่งงานมาเป็นเขยอยู่ที่นครพนม
คุณรุ่งที่วาเป็นคนนครพนมค่ะเธอเล่าบอกว่า
สามี เสียชีวิตช่วงเย็นวันที่เจ็ดตุลาคม
ก่อนเกิดเหตุก็วีดีโอคอลคุยกับสามีแต่เช้า
สามีก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยมันมีการสู้รบกัน
แต่ก็ยังไม่เห็นว่าจะมีท่าทีร้อนรน
ก่อนวางสายเนี่ยก็บ่นบอกเออเหนื่อยอยากพักอยากนอน

อิสราเอลประกาศสงครามกันขึ้นมาเนี่ยเธอก็ตกใจนะคะ
ทักแชทไปบอกสามีบอกดูแลตัวเองให้ดีนะอย่าออกไปไหน
สักพักเพื่อนสามีก็ทักมาบอกค่ะบอกว่า
สามีถูกกลุ่มติดอาวุธบุกเข้ามายิงตอนกำลังจะหนีออกทางหน้าต่าง
แต่หนีไม่ทันถูกจับตัวไปแล้วก็ลากออกไปยิงที่หน้าแคมป์คนงาน
เธอเล่าไปน้ำตาเธอก็คลอเบ้าไปนะคะ
บอกว่าโอ๊ย ก่อนหน้านี้เนี่ยสามีก็บ่นเหนื่อยบ้างแหละ
แต่ก็ไม่เคยให้เห็นความเป็นอยู่นะว่าเป็นอยู่ยังไงแบบไหน
ก็สัญญากันว่าเออเนี่ยมาทำงานห้าปีแล้วจะรีบกลับไปนะ
จะได้กลับไปอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาอีก
บอกว่าถึงตอนนี้เธอรู้แล้วล่ะว่าสามีไม่อยู่แล้ว
เธอยังพิมพ์แชทไปคุยกับแชทของสามีอยู่ทุกวันเลยนะคะ
เธอบอกเธอทรมานมาก อย่าให้กลับมา

แต่คือเธอก็รู้อะค่ะว่า มันเป็นแชทหนักขวา
เขาก็บอกว่าเคารพกันกลัวกลัวเป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเธอไม่รู้
เขาบอกอย่างนี้แล้วก็คุยคุยกันปกติเหมือนคุยกันทุกวัน
ส่งให้แกดูว่าเออมันอันตรายนะอย่าออกมาจากห้องนะ
ก็เงียบที่แรกก็คิดว่าแกหลับ
ไปอีกพักนึงโทรหาก็ไม่ติดค่ะ
ก็เลยคิดว่าเขาตัดสัญญาณก็ยังไม่คิดว่าแกเป็นอะไร
เขาก็โทรโทรทั้งคืนจนประมาณเที่ยงคืน
เพื่อนเพื่อนแกก็แอดมาหาเออแล้วก็บอกว่าเออเสียใจด้วย
ตอนนี้ก็ยังโทรหาแล้วก็ส่งข้อความหาแก

ว่าเป็นยังไงบ้างปลอดภัยแล้วก็โทรกลับมาหานะอย่างนี้
เขาก็บอกว่าเรียกแล้วแกก็กระโดดออกนอกหน้าต่าง
เพื่อนก็เรียกแล้วแกก็ตะโกนให้เพื่อนช่วยนั่นแหละค่ะ
แล้วเขาก็ลากไปเลยแล้วก็ยิงเลยค่ะ
เพื่อนเขาก็ช่วยไม่ได้เนอะ
ไปดูแรงงานที่นครพนมนะฮะแรงงานไทยบางส่วนก็
ก็ที่ญาติเขาเจอแล้วก็มีนะครับ
อิสราเอลนะครับไปทำงานฟาร์มเกษตรอ่า

เขาก็ยืนยันความปลอดภัยนะครับ

มีหน่วยทหารทางการอิสราเอลเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือแล้ว
ดีศักดิ์บอกกับแม่นะฮะแล้วก็เล่าเหตุการณ์ต่างนะครับ
บอกความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยหกโมงเช้าวันเสาร์กำลังเตรียมตัวไปทำงานที่สวน
ยังไม่ได้ทันที่จะออกไปทำงานก็มีเสียงสัญญาณเตือนภัย
จากนั้นได้ยินเสียงโจมตีแล้วก็เสียงปืนกระหน่ำยิงสู้รบกัน
ก่อนที่กลุ่มฮามาสได้ตัดรั้วรวดหนามแล้วบุกเข้ามาที่แคมป์คนงาน
ที่ติดกับเขตฉนวนกาซ่าและอิสราเอล โดยกลุ่มฮามาสได้ขับรถยนต์เข้ามา
แคมป์คนงานและกราดยิงและจับแรงงานในฝั่งอิสราเอล
รวมทั้งแรงงานไทยไปเป็นตัวประกัน มีการทำร้ายร่างกายด้วย
ส่วนแคมป์คนงานของอดิศักดิ์ อยู่ห่างจากเขตสู้รบหรือว่าเขตฉนวนกาซาประมาณสิบกิโลเมตร
ในแคมป์ของอดีศักดิ์เนี่ยอดีศักดิ์บอกว่ามีแรงงานไทยทำงานอยู่ประมาณสิบกว่าคน
มีแรงงานที่ถูกจับไปส่วนหนึ่งมีบางส่วนหนีออกมาได้ทัน
ส่วนสถานการณ์ล่าสุดนะวันนี้ยังมีการสู้รบกันอย่างต่อเนื่อง
แต่ล่าสุดนะฮะ ทางทหารเข้ามาควบคุมสถานการณ์แล้วก็นำประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงภัย
ไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้ว ส่วนแรงงานที่อยู่ติดกับพื้นที่ฉนวนกาซ่า
ยังไม่สามารถติดต่อได้ คาดว่าอาจหลบซ่อนตัวอยู่ในหลุมหลบภัย
ที่ทางการอิสราเอลจัดเตรียมเอาไว้ ส่วนตัวคุณอดุศักดิ์เนี่ยยืนยันกับแม่
ที่อยู่ที่นครพนมว่าตัวเองตอนนี้อยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว
เราจะบอกว่า

แต่ว่าตอนนี้เขายังติดต่อไม่ได้อยู่นะฮะ

บ้านของนายพัฒนาพัฒนายุทธต้อนโสกีอายุสี่สิบปีนะครับ

แม่ก็รอฟังข่าวอยู่นะฮะ
แล้วก็เป็นห่วงมากกังวลมาก บอกยังติดต่อลูกชายไม่ได้เลยนะครับ
พัฒนายุทธ์เนี่ยพักอยู่ในแคมป์คนงานเดียวกับอดีศักดิ์เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
พบข้อมูลว่าศูนย์หายไปนะครับ
ระหว่างที่กองกำลังติดอาวุธบุกเข้ามาทำร้ายจับตัวประกัน
ตอนนี้ก็คาดว่าอาจจะยังหลบหนีอยู่นะเพื่อเอาชีวิตรอด
แต่ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ
นายมโนธก็เป็นผู้เสียชีวิตนะคะ
คือพ่อของคุณมาโนธนะคะก็พาคุณจ๋าไปดูภาพของลูกชายที่อยู่ในบ้าน
แล้วก็กอดภาพลูกชายเอาไว้เล่าบอกว่าลูกเนี่ยตัดสินใจไปทำงานที่อิสราเอล
เพราะว่าอยากจะทำงานหาเงินช่วยเคลียร์หนี้สินทางบ้าน
เขากับภรรยาก็เลยยอมให้ลูกไปเพราะลูกเองก็โสดไม่มีครอบครัว

โดยลูกชายเนี่ยบวชเรียนเป็นเนรตั้งแต่อายุสิบสองปี
แล้วก็เรียนทางพระจนได้เป็นพระมหาที่วัดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พอศึกออกมาอยู่บ้านได้หนึ่งปีเนี่ยก็เดินทางไปทำงานที่อิสราเอลเลย

พอรู้ว่าลูกชายเป็นหนึ่งในคนที่ถูกยิงเนี่ยตกใจแล้วก็กลัวไปหมด
รู้สึกจะได้รับรายงานมาว่าโดนยิงเข้าไปที่แก้มนะคะ
แต่ว่าถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วแต่เห็นว่าอาการก็ห้าสิบห้าสิบอะค่ะ
เขาก็บอกว่า ก็ทำใจเอาไว้แล้วแต่ว่ายังไงเป็นไปได้ก็อยากให้กลับมานะคะ ตอนนี้บ่คิดถึงดอกหมูมันหลายอยู่
นี่ออกจากบ้านไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลเนี่ยก็
ปีแล้วปลูกแตงโมปลูกมะเขือเทศอโวคาโด
ส่งเงินมาให้ที่บ้านเนี่ยเดือนละเจ็ดพันแปดพัน
เพราะลูกชายได้รับเงินเป็นค่าแรงวันละหนึ่งพันกว่าบาท

ที่ผ่านมาเวลาคุยกันลูกก็จะบ่นแล้วว่าทำงานเหนื่อย

แต่ลูกชายบอกไม่เอาอะเอออดทนอยากทำเพื่อครอบครัว
ล่าสุดที่คุยกันคือสองตุลาคมนะคะ
จนกระทั่งเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
เห็นโพสต์เฟซบุ๊คของลูก
บอกสถานการณ์นี้เกือบได้เอาแต่กระดูกกลับบ้าน
โอ้โหพ่อแม่นี่เครียดเลยค่ะ
รีบโทรไปหาเพื่อน อ๋อรีบโทรไปหาลูกแต่เพื่อนลูกรับสาย
บอกแม่ทำใจดีนะหนุ่มมาถูกยิง
แม่ได้ยินคำนี้แม่แทบสุดนะคะ
จนวันนี้เพื่อนลูกบอกว่าแม่หนุ่มมันถูกยิงก็จริง

แม่ก็สบายใจขึ้นมาบ้างแต่ว่าใจจริง
แม่อยากฟังเสียงจากปากลูกชายมากกว่า

ออกมาน้ำรถ อัตโนมัติรถน้ำตาน่ะก็เลยว่า ถือยิงใส่แล้วลูกหัก
บ่มีหมองหักหมองเพหมองขาดบ่แม่ก็ถามไปละ มันเขาก็เลยว่า แม่ใจดีๆ
ตรงเนาะก็อยากเห็นลูก อยากดูแลเขา ไปอยู่นู่นไม่รู้ว่าเขาก็คงจะดูแลดีอยู่หรอก
ว่าแม่ผมปลอดภัยแล้วนะไม่ต้องห่วงผมอยากได้ยิน แม่บอกว่าตอนนี้อยากให้หน่วยงานราชการทำไงก็ได้พาลูกกลับมาอย่างปลอดภัยให้ที
แล้วถ้าอนาคตถ้าลูกกลับมาไทยแล้วเนี่ย
และอยากจะกลับไปทำงานต่างประเทศอีกแม่ก็ แม่ก็สุดแล้วแต่ลูกอะ
แต่ว่าณตอนนี้เอาเวลานี้เนี่ยอยากให้ลูกกลับมาโดยปลอดภัยก่อนค่ะ
วันนี้กระทรวงการต่างประเทศก็แถลงเมื่อช่วงบ่ายสามครึ่งนะฮะ ใช่ค่ะ
ผู้เสียชีวิต สิบสอง บาดเจ็บ เก้า และศูนย์ถูกจับเป็นตัวประกันอีก สิบเอ็ด นะครับ ค่ะ
ต้องการเดินทางกลับไทยอีกพันสี่ร้อยกว่า ซึ่งต้องรอให้เขาอนุญาตก่อน ใช่ค่ะ
ถึงจะนำเครื่องบินเข้าไปรับได้ เพราะตอนนี้เครื่องบินทุกอย่างพร้อมหมดแล้วแหละ
เนี่ยที่ไทยเนี่ยสิบห้าคนอันนี้จะอยู่ด้านนอกแล้ว ใช่ค่ะ
จะเป็นสายการบินพาณิชย์ของอิสราเอลพามาจะมีคนบาดเจ็บด้วยนะครับ
ที่อุดรธานีเนี่ยวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่เราลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้รับการร้องขอจากทางภรรยาของหนึ่งในแรงงานอิสราเอล
ที่เขายังติดต่อไม่ได้นะฮะไม่รู้ว่าอยู่กลุ่มไหน
หรือว่าไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว
แต่มันยังติดต่อไม่ได้นะฮะ
แรงงานคนนั้นชื่อนายชัยยารักษา
นายชายานะฮะหรือว่าในไม้
อายุยี่สิบแปดปีนะครับนี่คนนี้นะฮะ
คุณไม้นะฮะบ้านเนี่ยอยู่ที่หมู่๑๒

คุณจ๋าแจ่มสีที่ลงพื้นที่ไปวันนี้เนี่ยคือทางอุดรเขาก็ไปทำงานที่นั่นกันเยอะ
ญาติพี่น้องก็นี่มารอฟังข่าวกันมีฝ่ายปกครองมาสอบถามเรื่องราวต่าง
แล้วก็มาช่วยประสานข้อมูลต่างๆให้นะครับ เพื่อจะแจ้งข่าวสารให้กับทางบ้านได้ทราบ
คุณจ๋าได้คุยกับภรรยาของคุณไม้นะฮะภรรยาคน คุณสายใจนะฮะ
ขวามือนี่นะฮะท่านผู้ชมครับนี่ อีกคนนึงเนี่ย เป็น พี่สาวนะครับ
บอกว่าไม้เนี่ยตัดสินใจไปทำงานที่อิสราเอลเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ
เพื่อจะหาเงินมาสร้างบ้านสร้างเรือนหอจะแต่งงานกับภรรยา
สัญญางานคือห้าปีสามเดือนนะครับที่ไปเนี่ยจะส่งเงินมาให้ทางบ้าน
ตกเดือนหนึ่งก็สองสามหมื่น มีบางเดือนเนี่ยเคยส่งมาให้มากสุด
ถึงเดือนละหกหมื่น จนผ่านไปสองปีนะฮะที่บ้านนะ
มีบ้านมีเรือนหอมีรถยนต์แล้วหนึ่งคันนะครับ
จนกระทั่งมาทราบข่าว เหตุร้ายแรงในอิสราเอลเมื่อวันเสาร์
นี่ซ้ายมือคือภาพวันแต่งงานกันนะครับ
คุณไม้นะฮะกับภรรยานะครับก็คือคุณสายใจ
นี่ไปมาสองปีตั้งใจเก็บเงินสร้างบ้านสร้างเรือนหอนี่ได้บ้านแล้ว

เช้าวันเสาร์ที่มีเหตุยิงถล่มกันเนี่ย
คุณไม้ก็ส่งข้อความมาหาภรรยานะครับ
ตอนหกโมงเช้านะฮะเจ็ดตุลาคมวันเสาร์นะครับ
เป็นครั้งสุดท้ายเลยที่ได้คุยกันนะฮะ

เป็นการส่งข้อความคุยกันด้วยภาษาถิ่นทางอีสานนะครับ
คุณไม้ก็พยายามจะบอกกับภรรยาว่ามีคนยิงแคมป์เนปาน
ซึ่งเป็นแคมป์คนงานที่อยู่ใกล้ๆกันกับของคุณไม้
แล้วก็บอกว่าน่าจะมีคนงานเสียชีวิตด้วย
ทางภรรยาก็เลยบอกคุณไม้ว่าให้ระวังตัวให้ดี
ก็คุยกันตอนนั้นหกโมงเช้าวันเสาร์เจ็ดตุลาคม
แล้วติดต่อกันไม่ได้อีกเลย

ก็ยังได้โชว์คลิปในโทรศัพท์มือถือ
ที่เพื่อนของคุณไม้ชายาเนี่ยส่งคลิปเหตุการณ์
ที่ถูกบุกโจมตีมาให้ดูนะพร้อมกับข้อความบอกว่า
โอ้โหคุณรัชพร ค่ะ
เพื่อนบอกไม้น่าจะตายแล้ว ติดต่อไม่ได้เหมือนกันสามวันแล้ว
ขอให้ทำใจไว้ด้วยแล้วกัน
เพื่อนเนี่ยบอกกับคุณสายใจนะฮะ บอกว่าวันเกิดเหตุที่แคมป์ถูกโจมตี
ไม้กับเพื่อนเนี่ยวิ่งไปหลบซ่อนตัวในแคมป์คนงานกันอยู่ห้าคนอยู่ในห้องหมายเลขห้า
แล้วก็มีการวางระเบิดจุดไฟเผาแคมป์คนงานด้วยจนสภาพแคมป์ไม่เหลือเศษซากอะไรเลย
ภรรยากับพี่สาวตอนนี้บอกได้แต่บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ไม้ยังปลอดภัย
หรือถ้ามันเลวร้ายถึงขั้นเสียชีวิตจริงอย่างน้อย ขอให้ได้กระดูกกลับมาทำบุญที่เมืองไทยก็พอ
ส่วนตัวตอนนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ ยังหวังอยู่แต่ก็ทำใจไว้บ้าง
ส่วนหนึ่งมันผ่านมากี่วันแล้วล่ะสามวันแล้วใช่ไหม

ภรรยาบอกถ้าเขายังมีชีวิตอยู่เขาคงต้องหาทางติดต่อกลับมาบอกมาส่งข่าวกันบ้าง
แต่นี่มันสามวันแล้วมีแต่เพื่อนที่ส่งคลิปแคมป์ที่ถูกถล่มไม่เหลือซากมาให้

เขาบอกให้ทำใจเพราะว่าระเบิดลงอะมันลงแคมป์มันลงที่ห้องของไม้
ใช่ค่ะมาลงห้องห้า ทีนี้ไม้ก็อยู่ในห้องไม้
ไม้ไม่วิ่งไม่ได้ค่ะก็คนที่รอดจากแคมป์เดียวกัน
เขาติดต่อบ้านหมดแล้ว ตอนนี้ก็ยังติดต่อไม้ไม่ได้
ก็ห้าสิบห้าสิบต้องรอเขายืนยันมาค่ะ
ตอนนี้ก็คือติดต่ออะไรก็ไม่ได้เลย ไม่ได้สามวันแล้วอยากให้กลับมาค่ะ ก็ยังภาวนาอยู่ในทุกวันนี้ จ้ะ
ภาวนาให้ได้กลับมา เราก็ได้หมายเลขช่องทางติดต่อมานะฮะ
ก็เลยลองวีดีโอคอลไปหาเพื่อนของคุณไม้นะฮะ ซึ่งเขาเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิต
อยู่ที่อิสราเอลนี่คนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
กรวิทย์นะฮะเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ
บอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเขาได้ยินแต่เสียงกราดยิงเครื่องระเบิด
ช่วงระหว่างนั้นสังเกตเห็นว่าทหารอิสราเอลก็เข้ามาช่วยนะ
แล้วบอกให้คนงานเนี่ยวิ่งไปหลบในแคมป์หมายเลขห้า
ซึ่งก็คือจุดที่ไม้เนี่ยไปหลบซ่อนตัวอยู่ เห็นว่าเขาวิ่งกันไปตรงนั้นเนี่ยห้าคน
นี่แต่คุณกรวิทย์เนี่ยไม่ได้วิ่งเข้าไปนะฮะ
เพราะเห็นว่ามันเป็นจุดที่ไม่น่าจะปลอดภัยห้องพักก็ไม่แข็งแรง
ก็เลยวิ่งไปหลบอีกจุดหนึ่งที่เป็นห้องที่สามารถกันกระสุนแล้วก็กันระเบิดได้
นี่คือรอยกระสุนเต็มผนังเลยนะคะเนี่ย จากนั้นก็บอกเขาได้ยินเสียงปืน
แล้วก็เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว ก่อนจะมีการจุดไฟเผากัน
สุดท้ายพอถามเพื่อนคนงานที่รอดชีวิตด้วยกันเนี่ยปรากฏว่า
ไม่มีใครออกมาจากห้องนั้นได้เลย โอ้โห
ผมถามกับเพื่อนคนไทยที่รอดชีวิตมาด้วยกัน

รอดชีวิตแล้วไม่ไม่ได้วิ่งออกมา
หมายความว่าถ้าถามความรู้สึกคุณกรวิทย์ตอนนี้

อยากอยู่แล้วที่อิสราเอล รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย ค่ะ
นี่เล่าไปเขาก็น้ำตาไหลไปนะฮะ ก็แต่ว่าคุณกรวิทย์ตอนนี้ปลอดภัย
แล้วก็รอแค่ว่าตอนนี้จะสามารถเข้าไปช่วยเหลือรับกลับเมืองไทยได้เมื่อไหร่นะฮะ
คือเอาจริงๆตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าแรงงานไทยที่อยู่ที่นู่นเนี่ยคือใช้ชีวิตแบบ
เอาตัวรอดไปวันจริงนะคะเพราะไม่รู้ว่าวันไหนจะเกิดอะไรขึ้น
หนึ่งในนั้นคือผู้ชายคนนี้ค่ะเป็นนุ่มกำแพงเพชรนะคะ
เขาหนีตายเข้าไปอยู่ในป่าและตอนนี้ครอบครัวก็ยังติดต่อเขาไม่ได้เลย
แต่เขามีคลิปตอนที่เขาวิ่งหนีตายอยู่ลองดูคลิปนี้หน่อยค่ะ
นี่นะครับปลอกกระสุนนะครับ เมื่อกี้ที่เขามาแล้วเขาไล่ยิงคนไทยนะครับ
ตอนแรกคิดว่าเป็นทหารอิสราเอลนะครับ ก็เลยไม่หนีกันนะครับ
แต่พอเขายิงใส่นะครับ ทุกคนก็เลยรู้ว่ามันไม่ใช่ทหารอิสราเอลนะครับ
ก็เลยวิ่งหนีกันนะครับ ส่วนไอ้คนที่ยิงนะครับ ส่วนไอ้คนที่โดนยิงครับ
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างครับอันนี้น่าจะเป็นเรื่องคนไทยนะ
ได้ข่าวว่าคนไทยโดนยิงคนหนึ่งแล้วเขาลากออกมานะครับ ดีสุดๆนะครับที่วิ่ง
ที่วิ่งเข้าป่าทันนะครับ ไม่งั้นไม่รู้นะครับว่าชีวิตเป็นไงบ้าง
นี่คือนายทินหรือว่าโยธินทองอาจวัยสามสิบสองปีนะคะ
แรงงานไทยในอิสราเอลค่ะเขาบอกเขาวิ่งหนีไปอยู่ในป่าที่อยู่ใกล้กับโรงงานค่ะ
จนกระทั่งเหตุการณ์สงบลงถึงได้เดินออกมาแล้วอัดคลิปนี้เอาไว้นะคะ
มีทั้งปลอกกระสุนปืนตกเกลื่อนเต็มถนนแล้วก็มีรอยเลือดอีกเต็มเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ตุลาคมบ่ายโมงตรงค่ะ

ค่อยดูไปทีละแผ่นนะ

เอาตั้งแต่แรกเลยภาพแรก แม่เรียกบอกทินทิน ทินส่งรูปนี้มาให้แม่พี่อุ๋ย
หมอบอยู่กับพื้นแล้วบอกมันถือปืนเดินผ่านมาเข้าไปในห้องแล้ว
หมอบอยู่แม่ แม่เลยบอกแอบไว้ โอ้โหนี่นาทีชีวิตจริงๆนะคะ
แม่ก็เป็นห่วงแล้วล่ะทินบอกมันเป็นพวกก่อการร้ายชุดดำ
แม่บอกระวังมันจะเดินมาต้องคอยดูอย่าคุยกันดังทินบอกครับ
แม่เลยบอกกราบแผ่นดินที่อยู่พระแม่ธรณีให้ช่วยคุ้มครองให้ปลอดภัยนะลูก
ทินส่งเอโมจิยกมือไหว้ หลังจากนั้นวันเสาร์ตอนช่วงบ่ายสาม
แม่ก็ทักมาอีกทินเป็นยังไงบ้างมีน้ำกินไหมเป็นยังไงบ้าง
ก็เรียกทินทิน มีอีกไหมคะ นี่ค่ะแม่บอกเป็นห่วง
ทินส่งภาพมาให้ดูบอกบุกมายิงคนไทยตาย โอ้โห
แม่บอกพี่ชิดบอกแม่แล้วลบให้นะลูก
คงจะหมายถึงลบรูปนะคะ ทีนบอกครับแม่ ครับ
อีกอันนึงแม่ก็ยังบอกแอบไว้ลูกปลอดภัยปลอดภัยสาธุ
ทินทินเปิดเสียงโทรศัพท์หรือยังทินบอกออกมาแล้ว
ทหารมาแล้วแม่บอกโอ๊ยรอดแล้วลูก
ดูให้ดีดีเผื่อมันมาอีก หลังจากนั้นเนี่ย
ก็ในทินแชร์ข่าวด้วยนะคะ นี่แชร์ข่าวของทางไทยรัฐนี่แหละ
บอกตัดสัญญาแล้วเนี่ย แชร์ข่าวเรื่องที่เตือนคนไทย
ให้ระวังเหตุโจมตีอะนะคะ นี่ค่ะ
อ้าวล่าสุดวันนี้ค่ะครับทีมข่าวลงพื้นที่นะคะ
ที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรไปคุยกับแม่ของทินนี่แหละค่ะ
คุณเกศรนะคะแม่คือถึงแม้จะได้คุยกับลูกนะ
ถึงแม้ลูกจะบอกว่าทหารมาแล้วลูกปลอดภัยแล้ว
แม่ไม่สบายใจเลย แม่จะสบายใจก็ต่อเมื่อได้จับเนื้อต้องตัวลูก ครับ
เห็นลูกปลอดภัยจริงเนี่ยแม่ยังหน้าตากังวลอยู่เลยนะคะ
วีดีโอคอลหาลูกชายก็ติดต่อไม่ได้แล้วอะค่ะ
คิดว่าสัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ
เป็นลูกจ้างโรงงานผลิตอาหารประเภทมันฝรั่งส่งเงินมาให้ทางบ้านชำระหนี้สินที่กู้ยืมมา
กระแสข่าวที่ว่าลูกชายเสียชีวิตในเหตุการณ์สู้รบเนี่ยเป็นความเข้าใจผิด
เพราะไม่มีคนชื่อโยเหมือนกัน
แต่ลูกชายแม่ชื่อทินเพราะชื่อจริงชื่อโยธิน
ตุลาคมห้าโมงเย็นเนี่ยลูกชายติดต่อแม่มาแล้วเมื่อวานนี้
ส่งข้อความมาบอกปลอดภัยดีแต่ยังเห็นการสู้รบกันอยู่
ยังได้ยินเสียงระเบิดเสียงปืนตลอดเวลา
แม่ก็โล่งใจที่วันนี้ลูกแม่ยังมีชีวิตอยู่ ติดต่อได้แล้วจ้ะ เข้าใจผิดกันนะคะ ขอแก้ข่าวว่าไม่ใช่ลูกชายจ้ะชื่อเหมือนกันจ้ะชื่อโย ชื่อเล่น เขา ไม่ใช่จ้ะ จ้ะคนละจังหวัดตอนนี้ไปอยู่ที่บ้านที่พี่ชายเขาอยู่ทางนู้นนะ แต่ ไม่ใช่ลูกชายเราอยู่คนละจังหวัด
เบื้องต้นนะคะถ้าเอาที่กำแพงเพชร
มีแรงงานไทยในจังหวัดกำแพงเพชรเดินทางไป
ทำงานที่อิสราเอลอย่างถูกกฎหมาย สองร้อยหกสิบหก คนนะคะ
ชายสองร้อยหกสิบหญิงหกคน
ทุกคนยังปลอดภัยดีนะคะตามรายงานที่ได้รับมา
อันนี้เฉพาะที่กำแพงเพชรนะ แต่ความจริงเขาก็ไปกันจากหลายจังหวัด ใช่ค่ะ
นะครับทางอีสานก็เยอะนะฮะ ท่านผู้ชมครับ ค่ะ
มีคนไทยแรงงานไทยในอิสราเอลอยู่คนหนึ่งที่ตอนนี้ก็รอดชีวิตปลอดภัยแล้วนะครับ
เขาได้โพสต์เฟซบุ๊กแจ้งข่าวบอกญาติญาติบอกตอนนี้ปลอดภัยดีนะ
โดยเฉพาะตัวเขากับเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มที่หนีไปด้วยกันได้
บอกทุกคนที่นี่ยังปลอดภัยดีมีทหารคุ้มกันสามสิบนาย
ทางบ้านไม่ต้องเป็นห่วงโทรศัพท์โดนตัดสัญญาณครับ
คือตอนนี้เขาจะตัดสัญญาณโทรศัพท์ทั้งหมดเลย
เพราะว่าต้องเป็นการป้องกันเรื่องของความมั่นคงแต่ Wi-Fi เหมือนจะยังมีใช้ได้บ้างนะคะ
นี่ก็ต้องรอเป็นระยะเอาอะใช่ไหม ในการติดต่อสื่อสารกันทางบ้านก็ธรรมดาก็ต้องร้อนใจนั่นแหละใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่อาจจะติดต่อได้แล้วแล้วก็หายไปหรือว่ายังติดต่อไม่ได้เลย
แต่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อในกลุ่มของที่ถูกจับหรือว่าเสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บ
อีกคนนึงแล้วก็อีกสามคนนี่เห็นไหมฮะยี่สิบเอ็ดชั่วโมงก่อนนะครับ
นี่คือโพสต์ของนายประมาณเคนพันค้อนะฮะอายุสามสิบห้าปีเข้าไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลนะครับ
ก็แน่นอนว่าก็ประสบเหตุการสู้รบระหว่างกลุ่มฮามาสกับทางกองทัพของอิสราเอลนะครับ
เราไปที่บ้านของคุณประมาณนะครับอยู่ที่ตำบลช่อพกาอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำ
ได้คุยกับพี่สาวนะฮะของนายประมาณนะฮะชื่อพี่บุญล้อมนะครับ
นี่วันนี้ก็กำลังจุดทูบนะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดูแลปกป้องน้องชาย
แม้น้องจะโพสต์บอกปลอดภัยแล้วโทรศัพท์ตัดสัญญาณเนี่ยแต่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้อยู่ดี
กับน้ำกลุ่มน้ำเหลี่ยมนายประมาณเช่นพันคอ ให้แคล้วคลาดจาก สงครามของพระเจ้าประเทศอิสราเอลพุ่นละ
ที่น้องชายต้องเดินทางไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ยพี่สาวบอกว่า น้องชายเอาที่ดินของครอบครัว
ไปจำนอง จำนองก็เป็นเงินร่วมสองแสน ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อหาเงิน
จะต่อยอดไปทำงานที่อิสราเอลนั่นแหละ
ใช่ไหมทำงานต่างประเทศ กะว่าจะได้เงินเดือนหนึ่งก็หลายหมื่นนะฮะ
นี่เพิ่งไปได้สองสามเดือนเจอสงครามเลย ตอนนี้ตกใจมาก ค่ะ
นี่ ทำงานเหรอคะ ซ้ายมือ ซ้ายมือคือคุณประมาณ นะ น้องของพี่บุญล้อม
นี่ไปทำงานอยู่ที่นั่นเขาก็ส่งคลิป อัดคลิปโพสต์คลิปตลอด
พ่นยาบำรุงดอกตอนเช้าครับ
ก็น่าเห็นใจนะ คือเขาก็อยากไปทำงานได้เงินเดือนเยอะเดือนละหลายหมื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เพื่อมาเลี้ยงดูครอบครัวใช้หนี้ใช้สิน
ส่งเงินมาให้ที่บ้านสร้างบ้านซื้อที่ซื้อทางเอาไว้
ถึงเวลาครบสัญญาจะปีสามปีห้าปีอะไรก็ค่อยกลับมาอยู่เมืองไทย
แล้วนี่ ตอนที่เขาเริ่มยิงกันแล้ววันนั้นอะ
ก็เริ่มระวังตัวกันแล้ว
แต่คุณประมาณตอนนี้ทหารมาช่วยสามสิบนายพาไปอยู่ที่ปลอดภัย
นี่พี่สาวบอกประมาณนี้จำนองที่ที่ดินที่บ้านเนี่ย
ส่วนหนึ่งก็เอาเงินมาต่อยอดนะเพื่อเป็นค่าหัวเดินทางไปทำงานอิสราเอล
ไปได้สองสามเดือนเจอสงครามเลย
นี่ฮะตั้งแต่น้องไปทำงานน้องจะส่งคลิปมาให้ดูตลอด
พอมีการยิงกันเกิดขึ้นน้องก็แจ้งข่าวเป็นระยะ
แต่ห่วงที่สุดก็คือเมื่อวานนี้วันอาทิตย์

แต่ถ้าเกิดเป็นห่วงไม่ต้องติดต่อกันมานะตอนนี้เขาตัดสัญญาณ
แล้วเกรงว่าจะถูกจับสัญญาณได้ด้วย เดี๋ยวจะเกิดอันตราย
แล้วก็ติดต่อกันไม่ได้อีกเลย ก็เลยอดห่วงไม่ได้
เห็นเขาถือจับอะเออผู้ใดเนาะคือน้องชายไอ้คมกิจน่ะ เขาคล้ายๆกันเนาะเขานั่งก้มหน้ากันเลยว่าคือแม่น
จะให้เปลี่ยนเฮาเลย น้องชายคนน้อย
ทางพี่บุญล้อมก็บอกว่าตอนนี้ครอบครัวเป็นห่วงน้องชายมากนะฮะ
อยากให้รัฐบาลช่วยเหลือในการนำตัวกลับเมืองไทย
คือเธอบอกไม่หวังแล้วว่าน้องจะต้องไปอยู่ขุดทองอีก
เพื่อจะหาเงินใช้หนี้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย

เอาเป็นว่าไอ้หนี้สินที่มีอยู่ร่วมสองแสนที่เอาที่ไปจำนองเนี่ย
กลับมาเมืองไทยแล้วค่อยมาทำงานหาเงินใช้หนี้ก็แล้วกัน

อยู่ที่ไหนก็ไม่ปลอดภัยเท่าเมืองไทยพี่สาวบอกนะฮะ
แรงงานที่ยังรอดปลอดภัยอยู่ที่นั่นก็โล่งใจกันได้เปลาะนึงนะคะ
แต่อย่างที่บอกนอกจากคนเจ็บคนรอดชีวิตคนเสียชีวิตแล้ว

ทีมข่าวเราได้คุยกับคุณสุจิตราชื่นสงวนนะคะ
เป็นชาวบ้านตำบลหนองย่าลาด
ซึ่งญาติของ ซึ่งเป็นญาติของนายถาวรวงแก้วหรือว่านายเขียว
เป็นแรงงานไทยในประเทศอิสราเอลค่ะ
เธอก็เล่าบอกว่าก็โล่งใจได้เปลาะนึงเพราะญาติเธอปลอดภัยแล้ว
ตอนแรกที่รู้ข่าวเนี่ยนะคะ
ตอนแรกที่รู้ข่าวเนี่ยว่านายโอวาสชาวบ้านในพื้นที่เดียวกัน
ถูกกองกำลังฮามาสจับตัวไปเป็นตัวประกันในวันที่ เจ็ด ตุลาคมเนี่ย
โอ้โห หายใจไม่ทั่วท้องเลยค่ะ
เพราะว่านายโอวาสก็คนในพื้นที่เดียวกัน
แถมนายถาวรหลานของเธอก็ไปทำงานอยู่ที่นั่น

แม้จะไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวแต่คนบ้านเดียวกัน

พยายามติดต่อผ่านทุกช่องทางเลยนะคะ
สุดท้ายหลานก็คือในเขียวตอบกลับมาบอกยังปลอดภัยดี

แต่ก็มีบ้างที่ยังต้องคอยหลบลูกกระสุนปืน
กองกำลังฮามัสยิงเข้ามา
เขาบอกว่าจนตอนนี้ก็ยังต้องทำงานอยู่นะคะ

มันลงสวนผีเขียวเหตุงานอยู่แม่นบ่ เป็นลูกปืนใหญ่ใช่ไหมครับหรืออะไรฮะ เป็นลัก
ษณะลูกปืนแบบใดลูกปืนใหญ่ป่ะ ครับครับลูกปืนใหญ่
อยู่ให้ดีเด้อลูกเด้อปลอดภัยเด้อ

ทำงานครับผมพวกผมทำงานครับ

ก็ระวังตัวเองเด้อเหตุงานน่ะ
ยังทำงานปกติอยู่เลยนะใช่ไหม นี่

แรงงานยังต้องทำงานอยู่เลยอะค่ะ

โอว่าคือคนที่ได้รับรายงานว่าถูกจับไปเป็นตัวประกันนะคะ
ภรรยานายโอวาตอนนี้พูดกับทีมข่าวนะครับ
บอกสามีไปทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะ
ทางกรมแรงงานที่ช่วยจัดหางานให้
ตอนนี้ก็มีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่มาให้กำลังใจเธอ
แต่เอาจริงไม่ได้หายกังวลเลยแม้แต่นิดเดียว
อยากรู้อย่างเดียวเลยว่าสามียังปลอดภัยดีอยู่ไหม
อยากขอร้องให้ทางการไทยเนี่ยเร่งประสานงานให้ความช่วยเหลือสามีของเธอด้วย
รวมถึงกลุ่มแรงงานคนอื่นที่ถูกจับไปเป็นตัวประกัน
แล้วก็ช่วยแรงงานไทยที่ต้องการเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยด้วย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการแจ้งเรื่องรายละเอียดต่างนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็บอกให้เธอเนี่ยรอฟังข่าวสารจากทางราชการ
งดเสพข้อมูลที่ไม่มีที่ไปที่มาก่อน
รอฟังการยืนยันจากฝั่งราชการอย่างเดียว

จนจะทำให้กังวลใจหรือว่าทุกข์ใจเพิ่มขึ้นได้นะคะ
เบื้องต้นตอนนี้มีการแจ้งข้อมูลมากับทางครอบครัวนะคะว่า
ทางตอนใต้ของอิสราเอลซึ่งเป็นพื้นที่ปะทะกันของกองกำลังทั้งสองฝ่าย
บางจุดยังคงไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือก็เลยอาจจะยังติดต่อกลับไม่ได้นะคะ
ก็ชาวบ้านในพื้นที่ก็พากันเข้าไปให้กำลังใจครอบครัวของแรงงานไทยที่
ยังติดอยู่ที่อิสราเอลกันนะคะ ครับ
ก็แรงงานไทยก็ไม่ได้มีแค่ผู้ชายนะฮะก็มีผู้หญิงนะครับที่ไปทำงานที่อิสราเอลก็มีนะครับ
วันนี้มีหลานชายคนนึงนะฮะอยู่ที่ชายภูมินะ
ได้วีดีโอคอลคุยกับคุณป้าแล้ว นะฮะอ่าเป็น นี่ ค่ะ
หนึ่งในญาติของแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ที่อิสราเอลนะครับ
หลานชายนะน้องอดีศรอายุสิบแปดปีนะครับ
อยู่ที่ตำบลกระฮาดอำเภอเนินสง่าจังหวัดชายภูมิ
กำลังวีดีโอคอลคุยกับคุณป้า คุณป้าอายุห้าสิบสองปีนะครับ
ทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่อิสราเอล ตอนเนี้ยปลอดภัยดีอ่า
คุณป้าบอกว่าตอนนี้นะฮะยังได้ยินเสียงปืน
แล้วก็เสียงระเบิดอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ค่ะ
ช่วงไหนได้ยินเสียงปืนนายจ้างจะให้ไปหลบในห้องนิรภัย
ซึ่งตอนนี้มีคนไทยอยู่ด้วยกันแปดคนทุกคนปลอดภัยดี
เอาหงอาหารการกินก็มีพอนะฮะเนื่องจากพื้นที่ที่อยู่
ไม่ใช่พื้นที่การปะทะภาคพื้นดินโดยตรง อ่า อ่า
แต่ทางอากาศเนี่ยได้ยินเสียงค่ะ
มันมีการต่อสู้ทางอากาศกันอยู่บ่อยอาจจะยิงจรวดยิงขี่ปนาวุฒิอะไรยิงกันข้าม
มันไม่ข้ามกันมาอย่างนี้ ถามว่าอยากกลับประเทศไทยไหม
คุณป้าของน้องอดิษรบอกว่าตอนนี้ยังพออยู่ได้ยังไม่อยากกลับ
ขอรอดูสถานการณ์ก่อน มั่นใจว่าทางการอิสราเอลน่าจะเอาอยู่
อย่างนี้อย่างนี้นะใช่นายจ้างก็จะออกมา ก็รู้สึกก็กลัวเหมือนกันแหละค่ะเพราะว่าได้ยินว่า

ที่อิสราเอลได้แปดปีแล้วนะฮะ ไปกับญาติญาติที่เป็นพี่ชายอีกสองคน วันนี้พอมาทราบข่าวเรื่องสงครามที่อิสราเอลก็เป็น
ห่วงกันมาก ก็ได้คุยกับคุณป้าผ่านทางวีดีโอคอร์นะแต่บางครั้งถ้านายจ้างเขาบอกต้อง
เข้าไปหลบในห้องหลบภัยนี่ก็จะติดต่อกันไม่ได้แต่อย่างน้อยเอาเป็นว่า

อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะฮะผ่านสำนักงานจัดหางานชายภูมิเนี่ยทั้งหมด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง
คนนะครับตอนนี้กำลังสำรวจกันอยู่ว่าทุกคนเนี่ยอยู่แบบไหนยังไงปลอดภัย
ดีหรือเปล่า ค่ะคือตอนนี้ยังมีหลายคนที่ยังยืนยันไม่ได้ว่ายังปลอดภัยไหม